นี่แหละครับเขามีบุฟเฟ่
บุฟเฟ่ที่ให้ทานนี่ไม่ใช่บุฟเฟ่หมูกระทะนะครับ
ไม่ใช่เป็นบุฟเฟ่ชาบงชาบู

แต่ว่าเป็นบุฟเฟ่ผลไม้

ที่โรงเรียนอนุบาลชัยนาศอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาธนะครับ
เขาจัดกิจกรรมบุฟเฟ่ผลไม้ครั้งที่สามขึ้นแล้วนะ
จัดขึ้นมาโดยมีนักเรียนระดับชั้น
ป หนึ่ง ถึงม หก กว่า สองพันสี่ร้อย คนมาร่วมกิจกรรมนะครับ
สำหรับบุฟเฟ่ครั้งนี้มีอะไรกันบ้าง

แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้มเออที่พูดมาไม่มีหมดเลย

มีดิล้อเล่นแหมมีทั้งส้มแอปเปิ้ลองุ่นหลากสีแตงโม
แก้วมังกรแคนตาลูปส้มลองกองโอ้ยเยอะแยะมากมายครับ
งานนี้ก็ให้นักเรียนเนี่ยนะจับคู่กันสองคนต่อหนึ่งถาด
สองคนหนึ่งถาด จูงมือกันไปไปรับผลไม้แล้วก็มานั่งทานด้วยกัน ค่ะ โอ้
เรียกได้ว่าอร่อยอย่างมีสาระกินได้อย่างมีความรู้
เพราะว่าได้เรียนรู้ไปด้วยว่าแต่ละอย่างผลไม้แต่ละชนิด
เขากินกันยังไงรสชาติมันเป็นแบบไหนนะครับค่ะ
เป็นการสร้างความสนุกสนานให้กับน้องนักเรียน
แล้วก็ได้เรียนรู้ไปด้วย แล้วก็ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลชัยนาท
เขาก็เล่าอีกว่าการจัดกิจกรรมบุฟเฟ่ผลไม้ครั้งนี้ว่า

จัดขึ้นเพื่อรณรงค์แล้วก็ส่งเสริมให้เด็กเนี่ยนะครับได้รับประทานผักผลไม้
แล้วนอกจากนี้ยังเป็นการพยายามปลูกฝังให้กับเด็กนักเรียน
ได้รับประทานผักสดผลไม้สดอีกด้วย
แล้วเวลาไปทานนะคือบางทีเนี่ยเด็กเขาไม่กล้ากิน

แต่พอเพื่อนกินปั๊บเราจับคู่กันไปเห็นไหม
เราถือไปหนึ่งถาดแล้ว เพื่อนเขานั่งกินกันเป็นคู่อย่างนี้ ใช่
เพื่อนบอกกินได้อร่อยดีทีนี้อีกคนเฮ้ยจริงดิกินได้งั้นกินด้วย กินตาม
นี่เห็นไหมกินกันจนเลอะเทอะเปลือเปื้อน
บางคนนี่อ้าปากเต็มซัดแอปเปิ้ลเต็มคำไปเลย

คนนี้กินเหมือนมีลิปสติกติดปากเลยครับ

อร่อยกันมากเลยนะน้องนะ ใช่
คือกินเข้าไปคุยกันไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไป
เป็นยังไงบ้างลองกองอร่อยไหมไม่เคยกินเลย
ทำให้เด็กกล้าทานผลไม้หลากหลายมากขึ้น

นี่ถือว่าเป็นการเรียนรู้กับน้องหนูนะ